ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรี
ขอให้รวยขอให้รวย

วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้จะพาไปพบกับราดหน้ารสดีดี

ที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบจากต่างประเทศ
มาให้ทุกคนได้ท้าลองกันอีกด้วย
ที่สำคัญครับเจ้าของร้านเขายังชอบช่วยเหลือผู้คน
ไม่สนใจว่ากำไรจากการขายราดหน้าจะเหลือน้อยเหลือมาก
ใจบุญใจบุญจริงๆเลยล่ะครับ
บว่าแต่เอาเฮ้ยน้องจ๊ะเฮียป้อง
มาถ่ายคลิปอะไรตอนนี้ล่ะครับ

วัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนเก่ง
แต่หนูเชื่อว่าเขาต้องเป็นฮีโร่ของหลายๆคน

วันนี้จะพาไปพบกับเฮียแป๊ะราดหน้ามหาชน
สวัสดีครับเฮียแป๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

นี่นะเออไม่เช็คข้อมูล
สรุปจะเป็นเฮียแป๊ะหรือจะเป็นคุณปุ๊บปั๊บ

ชื่อคุณพ่อหนูบอกแล้วไงเฮียไม่จำอะ
เฮียไม่เคยจำ เลยอะ ยังไม่เสร็จไป ก่อนพี่ไปก่อนนะ
เชื่อว่าหลายคนคงจะเผลอเรียกผิดเป็นคุณแป๊กกันบ้างแน่ๆเลยล่ะครับ
ก็ป้ายร้านมาสักขนาดนี้เนี่ยใครๆก็เรียกติดปากกันไปหมดแล้วล่ะครับ
จริงๆแล้วชื่อแป๊ะเนี่ยครับมาจากชื่อคุณพ่อของคุณปุ๊บปั๊บนั่นเองครับ
ต้องบอกว่าหลายคนคงจะเคยเห็นแต่ร้านราดหน้ารถเข็น
หรืออย่างมากก็เป็นร้านห้องแถว หนึ่งถึงสอง คูหา
แต่ร้านนี้ไม่ธรรมดายกระดับราดหน้า
มาเป็นสไตล์สวนอาหารผสมคาเฟ่กันเลยทีเดียวครับ
เอาละครับเราอยู่กับคุณปุ๊บ ปั๊บ ร้าน ปุ๊บ ปั๊บ
แป๊ะราดหน้ามหาชน
ร้านนี้น้องจ๊ะเขาจะบอกว่าที่โด่งดังได้เนี่ย
ไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะแต่เพราะชอบช่วย
ให้คุณปุ๊บปั๊บอธิบายดีกว่า อ่า
ช่วยพี่ผมเริ่มตั้งแต่ตอน ผมเป็นเพลิงเลยนะพี่

ใช่มาขายรถเข็นแล้วก็ที่ผมเริ่มต้นแจกอะ
คือแบบมันเหมือนจิตอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าอยากแจกอะพี่
คือว่าผมก็ไม่ได้มีตังค์นะแต่ว่าลูกน้องผมเยอะ
สามารถทำอาหารทีละเยอะๆได้อะไรเงี้ยผมก็เลย

พอผมเริ่มทำเนี่ย ชุมชนแถวเนี้ยโอ้ยมาช่วยกันแบบ ครับ

เอาของมาให้มาช่วยแพ็คข้าวมาช่วยอะไรโอ้โห

มันมันได้อารมณ์ได้ feel ได้ feel
แบบเหมือนเขาก็อยากทำแต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะไปทางไหน

คุณปั๊บก็เลยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของคนระแวกนี้เลย
แล้วก็พี่หนุ่มแหม่มพี่หนุ่มแหม่มสุริวิภาครับ
ทีมงานคงไปรู้อะไรมานี่แหละว่าผมแจกอะ ก็ ช่วยเขา

แล้วก็ไปแจกด้วยกันตามบางบัวทองตามอะไรไปลุยน้ำท่วมด้วยกัน
อ๋อ ตอนน้ำ ท่วม ค่ะ น้ำท่วมปีห้าสี่ใช่พี่
แล้วตอนนั้นต้องถามก่อนว่ากิจการคุณปั๊บนี่คุณมันดีมากหรือหรือแจกหรือยังไง

แล้วทำไมถึงมีใจว่าอยากแจกอยากช่วย
ไม่รู้ดิมันแบบพอผมเริ่มต้นอะมันก็มีคนโอนเงินมาให้อะไรเงี้ย
ช่วยเหลือกัน เออ เออพี่ผมไม่ได้มีนะมีคนเขาช่วยด้วยอะไรเงี้ย อ่าอ่า
แล้วเราจะเอาเงินเขาเหรอ ทุกวันนี้ก็ยังมีนะพี่

เวลาผมทำบุญเขาเห็นในเฟซอะไรเงี้ย เขาโอนมาให้เลย ครับ
คือด้วยความที่เขาเห็นว่าพี่ปุ๊บปั๊บเนี่ยทำจริงเขาไว้ใจแล้ว

เมื่อกี้นี่บอกว่าไปช่วยตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ที่หนัก

มีตอนที่แบบว่าโควิดหนักๆที่ผ่านมา พี่ปุ๊บปั๊บก็ไปช่วยด้วย
แล้วก็ทำอาหารไปช่วยหลายที่เลยมีที่ไหนบ้างคะ
เริ่มต้นแรกก็พวกเด็กบนดอย
พวกอะไรพวกเนี้ยคนนี้เขาไม่มี คนที่เขา
แจกข้าวสารแจกน้ำแจกไข่ไก่ให้พวกไลน์แมนไรเดอร์
อะไรพวกเนี้ยที่เขาที่เขามารับของเราเนี่ย
หนูอยากรู้อยู่เรื่องหนึ่งเรื่องไหนที่พี่ช่วยแล้วพี่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดเลย
วันในหลวงสวรรคต ผมปิดร้านเลยนะทำผัดซีอิ๊วเนี่ย ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกน้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปแจกไปแจกตรงสะพานปิ่นเกล้าอะไรแถวๆนั้นน่ะ
แล้วตัวผมก็ไปเองตอนเย็น ใช่ผมก็ไปเองแล้วแบบผมน้ำตาไหลเลยแบบ คนไปเยอะกันใช่ไหม
ผมทำอะไรไปวะเนี่ยแบบว่า พี่แล้วแล้วหลังจากนั้นนะ ผมก็ ไปแจกตรง
แถวสนามหลวงอะไปแจกตอนแบบแรก ๆ เลยนะพี่ที่เขาที่ยังไม่มีใครเขาทำกันนะ
มานั่งกินกันตรงสนามแบบพี่บรรยากาศมันแบบ สุดเลยนะ

ผมว่าผลผลบุญน่ะผมทำเลย

ว่ายิ่งให้ยิ่งได้ได้ทั้งใจ
ได้ทั้งการสนับสนุนจากลูกค้า

บอกเลยว่าคุณปุ๊บปั๊บต้องฝ่าฟัน

ไม่ชอบเรียนค่ะ อ๋อ

ว่าเป็นลูกสาวอะไร รู้แค่ว่าตัวเองไม่ชอบเรียน

ทำไม อยู่บ้านก็ได้ อะงั้นตอน
ตอนนั้นที่ไม่ชอบก็คงไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่
โดนคุณพ่อคุณแม่ตีไหมอะ

ความคิดว่าถ้าเป็นเด็กอนุบาลเห็นรถกระป๋อคงคิดว่าจะไปขี่เล่นหรือกระ

ก็มันเหมือนเราขี่เล่นด้วยไงครับ

ได้ไปเที่ยวขับรถไป

พอตัดสินใจคุณแม่รับทราบแล้วว่า
ลูกเราคนนี้ท่าทางจะไม่ชอบเรียนแล้ว

เห็นโจ๊กแฟรนไชส์เนี่ยอยากขายบ้าง

ไปกับแม่นี่แหละแม่ก็ น่ารัก

เขาถามผมว่า จบอะไรมา ครับ

ผมบอกแม่เราคงไม่ใช่ทางแล้วเราเรากลับกันเลยดีกว่า

เหมือนแบบแล้วเราจะไปทำชื่อเสียงเขาเสียหรือเปล่าเลย
กลับเลยดีกว่า ก็เลย ขึ้นเลย ขึ้นเลยกลับเลย
แต่ชัดเลยบอกคุณแม่นี่ไม่รักความพยายามนะ
ก็ยังส่งคุณปุ๊บปั๊บไปเรียนเมืองนอกนะ
ไม่เรียนพี่ ไปเรียนไปเรียนภาษา

ไปนิวยอร์กอเมริกา

ตอนแรกไปเรียนเป็นภาษาก่อนเข้าไปเรียนอยู่สอง
วัน สองสองวันเองครับจะไงนึกว่า

แล้วพี่ไปไปอยู่นิวยอร์กเนี่ยพี่แบบได้ทำอาชีพทำงานอาชีพเสริมเพื่อได้รายได้อย่างนี้ไหม
ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็อยู่ในครัวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นประสบการณ์แรกของเขาเรียกว่าการทำครัว
พอกลับมาแล้วอะไม่เรียนแน่ๆแล้ว

ทำตัวเป็นพ่อค้าอยู่ในบ้านอยู่กับป้า ผม

ที่ผมพอจะทำได้ก็เป็นพวก
ตอนนั้นเป็นราดหน้าผัดซีอิ๊วข้าวผัดปูคั่วไก่อะไรพวกเนี้ย

ไปดู ตามร้านด้วยเวลาเราไปกินอะไรผมก็มัน

พี่ปุ๊บปั๊บจ๊ะอยากรู้ว่าทำไมพี่ปุ๊บปั๊บถึงต้องทำราดหน้า
ผมว่ามันเท่ผมว่ามันเท่ดี

มันแบบ มันผัดไฟแรง

แล้วก็บางทีรับโทรศัพท์ด้วย

ขอแม่ขอตังค์แม่ตลอด ชีวิตอะก็ซื้อรถ
เข็นคันหนึ่งอุ้ยอย่างเท่ วันเขามาส่งอะผมก็ให้เขา เอาไปไว้หลังบ้านเลย อย่างเท่เลยเหรอ
ผมอายคนแถวนี้ ผม เขินพี่ผมยังไม่รู้ผมก็ผมก็ซ้อมอยู่หลังบ้าน อ๋อ ตอนนั้นยังเขินๆอยู่

เส้นผัดผักทำน้ำราดหน้าใส่แป้งอะไรสูตรเราให้มันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมทำอยู่หกเดือนได้แล้วพี่
ซ้อมอยู่หกเดือน โอ้ โหซ้อมนานกว่าหนูร้องเพลงเยอะเลยอะคือทำไมต้องฝึกนานขนาดนั้นทำไมต้องพิถีพิถันขนาดนั้น หก เดือน
เอาอย่างเรื่องคะน้าก่อน คะน้าต้องหั่นก้านแบบท่อนเท่านี้ก้านขาวๆอะไรอย่างนี้มันมันมันเป็นจิตของผมไงคือแบบว่าผมต้องโรคจิตตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ คะน้าครับ

เรียกว่าช่วงหกเดือนนั้นผัดแล้วทิ้งทิ้งแล้วผัดไปเยอะไหมฮะ
โอ้ยที่บ้านกินกันแบบ จนเบื่อเลย เบื่อเลยล่ะหน้าทุกคนหน้าไปล้างหน้าหมดเลยเอาย้อนนิดนึงที่บอกว่ารถเข็นทำไมมันต้องเท่เลยฮะ
ตัวเราต้องเท่ถ้าเราไปขายพี่ถ้าเราจะไปแบบเงื้อเงื้องะงะแบบเหมือนกับแบบอ่อนหัดมันก็ยิ่งขายไม่ได้ไปใหญ่
ถูกครับ พูดอย่างนี้อยากเห็นลีลาไหม ใช่ไหมพี่

ถึงเวลาเข้าครัวล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับของราดหน้าแสนอร่อยกับคุณปุ๊บปั๊บแล้วล่ะครับ
นี่ครับน้องจ๊ะครับเราบุกเข้ามาในครัวของพี่ปุ๊บปั๊บเลย โอ้โห

วิธีคือเราผัดเส้นก่อนนะตามเชฟบอกนะครับ
เป็นไร รักน้องตลอดรักน้องตลอด จะได้ไปเติมใหม่จะได้ไปเติมใหม่ มีเทค

อะไรยังไง ก็ให้ให้มันไม่ไหม้หน่อยพี่แล้วก็ ไม่หอมหอม โอ้แล้วทำไมต้องไฟแรงคะ

แต่ว่าไฟ เบาแล้วมันติดกระทะพี่

จริงวะ แรงอะโคตรเท่เลยอะ ขอบคุณครับเลย
ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้ นี่แหละ
ยอมเขาตรงนี้ โอ้ยเท่อะ โอ้ยเท่ โอ้ย เอามาลงมาลง

กันแหละ อ๋อและใส่เสื้อปุยๆด้วยนะไม่ไฟลุกไข่

ราดหน้าฮ่องกงสูตรจากคุณปุ๊บปั๊บ
บอกเลยว่าวิธีการทำเขาเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
เพียงใส่น้ำมันเคลือบให้ทั่วกระทะที่ร้อนจัดแล้วเทออกจากนั้นเอาเส้นใหญ่มาผัดคั่วบนกระทะให้หอม
แล้วก็ปรุงด้วยซอสเมื่อเส้นเริ่มเกรียมตักขึ้นมาพักไว้เพราะเราจะไปทำน้ำราดหน้ากันก่อน
ตักน้ำซุปที่เคี่ยวไว้ใส่หมูนุ่มหมักปรุงด้วยน้ำมันหอยซอสปรุงรสเหล้าจีน
น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด พอเริ่มเดือด ก็เทลงในเส้นที่คั่วเอาไว้เมื่อกี้นี้
ก็เป็นอันเสร็จสับพร้อมทานแล้วล่ะครับโอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ถ้าคนเป็นๆเนี่ย
แป๊บเดียวก็เสร็จ น่ากินว่าอะไรนี่โหราคาได้หลักสิบนะครับ แป๊บเดียวอุ้ยน่ากินนะ
นี่อะนี่ฮะชิวฝีมือเชฟนะฮะ น่ากินมากราดหน้าหมู ร้านในแปะราดหน้ามหาชน
หอมมากแต่ ราดหน้าว่าเจ๋งแล้ว หนูอยากรู้ว่าศาลตรงนี้ ความเป็นมาเป็น ยังไงอะครับ อยากไหว้เลย เรียบร้อย
ตอนที่ผมมาขายแรกๆอะเสด็จพ่อรอห้าเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเนี้ย แล้วแล้วผมก็ขอไว้ว่าถ้าผมขายดีอะ อะ
ผมจะยกศาลให้อะไรเงี้ย ผมว่าผมเริ่มขายดีผมก็ค่อยๆทำมา
ก็คือแบบว่าครัวนี้ก็คือครัวดั้งครัวเดิมตั้งแต่ที่เป็นรถเข็นมาเลย ใช่
ที่ร้านปังเนี่ยเพราะมีครบอย่างนี้นี่เองทั้งฝีมือทั้งความมุ่งมั่น
เก่งแล้วมันต้องมาพร้อมกับความเห็งด้วยนั่นเองล่ะครับ

อาหารร้านนี้พิเศษจนมากินกี่ครั้ง
ก็มีเมนูสนุกให้กินแบบไม่ซ้ำเดิม
ที่สำคัญเนี่ยครับจานยักษ์ที่ใครๆเห็นเป็นต้องร้อง

หรือไม่ว่าจะเมนูอะไรก็อร่อยทุกจาน
เฮียป้องน้องจ๊ะช่วยการันตีหน่อยได้ไหมล่ะครับ

มีอะไรบ้างฮะนี่เห็น ล็อบสเตอร์ แน่ๆแล้วหนึ่งอย่าง

ก้ามปูทาราบะหอยเชลล์ฮอกไกโดอะไรเงี้ย แล้วซาซิมิ
ปลาหมึกมี โงกล้วย ด้วย ครับมี ปลา ปลาหมึกไป เท่าไหร่ มูลค่าเท่าไหร่อันนี้หมื่นสองพี่หมื่นสอง

เพราะว่าโอ้โหพี่ปุ๊บปั๊บนี่คือแบบพิถีพิถันมาก
การเลือกวัตถุดิบแต่ละอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะเฮีย
วัตถุดิบแต่ละอย่างเอามาจากไหนคะ ก็อย่าง
ตอนตอนที่ทำคิดเมนูนี้ขึ้นมาไม่คิดเลยว่ามันจะขายได้
พอ ชิมสิจ้ารออะไร ใช่ โอ้โห เห็นแล้วก็อยากจะกระโจนลงไปร่วมวงด้วยคนเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแต่กินสิบอกรสชาติการันตีความอร่อยด้วยครับเฮียป้องน้องจ๊ะ ผมชอบเส้นหอมมันจะหอมความ

แนวนี้มากนะ หนูจะบอกว่านี่คือแบบสดมาก สดแบบสดรู้เลยพอพอแบบกินเข้าไปแล้วพอได้เคี้ยวเท่านั้นแหละมันแบบนุบนุบนุบกินแล้วต้องนึกถึงโนอา นี่กุ้งก็

ถูกไหมครับ เนื้อกรอบๆเด้งๆเลย คุณพ่อคุณแม่ ใช่พี่ นึกถึงอะไรกินแล้ว
ร้านนี้ยังมีเมนูแนะนำ
อย่างซี่โครงหมูหมักบารันดี
และปลากระพงผัดพริกเกลือ
มาที่นี่แล้วไม่ควรพลาดอีกด้วยนะครับ

เมายัง หยอกหยอกนิดเดียว หืม
แต่เรื่องของความอร่อยยังไม่หมด

เขากินกันให้เต็มที่กันไปก่อน
เพราะตอนนี้เราจะไปชิมลูกชิ้นเจ้าดัง
แห่งแพ่งนราแถวศาลเจ้าพ่อเสือลูกชิ้นปิ้งทำมือที่ไม่ผสมแป้งและสารบอแรก
ยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มสูตรพริกกะเหรี่ยงทำเองเหนียวข้นบอกเลยว่าเผ็ดหอมโดนใจ
กลมกล่อมสุดๆไปเลยล่ะครับที่สำคัญเขาว่ากันว่าคนขายเนี่ยสวยราวกับเทพธิดา
กับร้านลูกชิ้นนางฟ้าร้านนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยครับเขาว่ากันว่าลูกชิ้นเจ้านี้เด็ดสารตีเป็นที่สุด
ใครที่ได้กินเป็นต้องขึ้นสวรรค์เลยทีเดียวได้ยินแบบนี้สินแสชัยเลยขอมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
พร้อมกับจะมาขอดูห่วงจุ้ยว่าร้านนี้มีอะไรดีและมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างนั่นเองล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ คุณปุ้ยปุ้ยใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวจากโลกโซเชียลมาเยอะแล้ว วันนี้จะมาเจอของจริงและกะทีนะครับ ขายดีมากขนาดไหนนะครับ
ที่เยอะสุดก็ประมาณต่อเจ้าหนึ่งก็ร้อยไม้อะไรอย่าง
วันวันหนึ่งน่าจะขายได้เยอะเหมือนกันนะครับอยากจะขายดีมากกว่านี้ไหม

ไม่คิดก่อนเลยล่ะครับน้องปุ้มปุ้ย
มันก็ต้องดูที่ห่วงจุ้ยในร้านนะครับรับรองครับคุณจะเฮงปังรวยแน่นอนนะครับ
ถือว่าน้องปุ้มปุ้ยโชคดีมากๆเลยนะครับเนี่ยที่สินแสมาดูห่วงจุ้ยให้แบบฟรีๆ
ว่าแต่มีอะไรต้องปรับบ้างล่ะครับสินแสถึงจะทำให้การค้าเฮงปังรวยมากยิ่งขึ้น
เรื่องแรกนะครับเคาน์เตอร์เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าพื้นด้านหลังมาก
มันก็ทำให้การค้าไม่โดดเด่นขายแล้วเหนื่อยกำไรน้อยมาก
มีวิธีเดียวนะฮะต้องดีดเคาน์เตอร์ขึ้นมาให้เคาน์เตอร์ตัวนี้มายืนอยู่บน step นี้
แล้วคนขายก็มายืนอยู่บนนี้เพราะคนขายโดดเด่นใครก็เห็นเข้ามา
เพราะฉะนั้นลูกชิ้นเราอร่อยแต่ไม่รู้คนขายหายไปไหนนะฮะ
ใครที่วางเคาน์เตอร์ต่ำกว่าพื้นในร้านแบบนี้
รีบยกระดับขึ้นมาให้เท่ากับพื้นของร้านขั้นแรกกันให้ไวเลยนะครับ
อย่างที่สินแสบอกตามหลักห่วงจุ้ยการอยู่ที่สูงก็เหมือนกับการอยู่บนภูเขา
จะทำให้เราโดดเด่นลูกค้าเห็นมาแต่ไกลการค้าขายก็จะปังขึ้นนั่นเองล่ะครับ
แล้วมีเรื่องอะไรที่ต้องปรับแก้อีกไหมล่ะครับสินแส
อีกเรื่องหนึ่งเตาไฟหรือสแตนตัวนี้ฮะไปค่อมอยู่ที่ท่อพักน้ำทิ้ง
ซึ่งผิดนะครับทำให้เงินทองรั่วไหลอย่างรุนแรง
เฮ้ยจริงหรือเปล่าล่ะครับน้องปุ้มปุ้ย confirm ทีครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของอิเล็กทรอนิกส์ อ่าฮะ
ใช่ค่ะอย่างเครื่องทำน้ำอุ่นทีวีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เพราะว่าไฟกับน้ำเจอกันมันย่อมจะช็อตนะฮะโดยธรรมชาติของมัน
ใครที่วางเคาน์เตอร์คล่อมทางน้ำอยู่เหมือนกับที่นี่
ควรแก้ไขด่วนนะครับง่ายตามที่สินแสบอกเลยครับ
ว่าเลื่อนเตาออกมาให้พ้นท่อน้ำทิ้งหรือทางน้ำทิ้ง
เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เงินไม่ลั่วไหลลงน้ำตามหลักฮวงจุ้ยแล้วล่ะครับ
แต่เห็นสินแสบอกกับทีมงานว่ามีอีกจุดหนึ่งที่ถ้าหากทำแล้ว
จะเพิ่มพูนทรัพย์แบบคูณสองคือจุดไหนล่ะครับ
ก็คือด้านนี้นะครับจุดนี้นะครับปิดไม่ได้นะครับ
เพราะว่าทิศตะวันออกเนี่ยมันมีทรัพย์เข้ามามันเหมือนกับออกซิเจนนะฮะ
เพราะฉะนั้นออกซิเจนเข้ามาเกิดสันดาบทำให้ไฟลุก
ซึ่งเราก็ขายลูกชิ้นช่องใช้ไฟอยู่แล้วทำให้ค้าขายดียิ่งขึ้นนะครับ
เปิดสิครับจะรออะไร
ใครที่เปิดร้านแล้วต้องใช้ไฟในการประกอบอาหาร
ควรเปิดทิศตะวันออกให้โล่งเพื่อที่จะให้ลมโชยเข้ามาได้อย่างเต็มที่
อย่างที่สินแสบอกนั่นแหละครับว่าลมเปรียบเสมือนทรัพย์
พอลมเข้ามาในร้านเจอกับไฟ
ก็จะเป็นเชื้อไฟชั้นดีที่ทำให้ไฟลุกโชน
ลองไปปรับใช้ดูนะครับรับรองเฮ่งปั้งรวย
ช่วงหน้ากลับมาคุยเส้นทางรวย
ของแป๊ะราดหน้ามหาชนกันต่อ

เจ๊งมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะครับ
สองร้านแรกที่เราทำไปแล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จ
อาจจะเป็นเพราะว่าหรือว่าอาหารเราไม่อร่อยวะ

ของร้านแป๊ะราดหน้ามหาชนกันต่อ
บอกเลยว่าก่อนจะกลายมาเป็นร้านที่โด่งดังแบบนี้
เขาเจ๊งมานับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะครับ
พอได้รถเข็นที่เฟี้ยวถูกใจแล้ว
ก็ได้เลิกร้านแป๊ะราดหน้าเปิดจริงจัง

ร้านนั้น ไม่ได้มองมาที่ร้าน

ครับผมแต่ถามเรื่องเงินทุนดีกว่า
สองปีที่ ขายไม่ดีเอามาจากไหนอะ คุณแม่เนาะ ก็นี่แหละคือแม่ผมเนี่ย แม่ผมว่าให้ผมทุกวันเลยอะ
ก็ขายกลับมาจ่ายค่าแรงเด็กอีกวันไม่ตังค์ไม่พอซื้อของแล้ว
ก็ทำไปอย่างนั้นนะทำไปจนแบบผมรู้สึกทุเรศตัวเองแล้วไง

ไม่ไหวแล้วว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบวันวันสุดท้ายต้องจ่ายค่าเช่าบ้านครับ เป็นเวลาสองปี

คือแล้วอีกมีไหมบางทีเราแอบน้อยใจไหม?
สมมุติบางทีคนเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่มาอีกเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าหรือว่าอาหารเราไม่อร่อยวะ
มีก็มีส่วนหรือว่ามันบรรยากาศมันไม่น่านั่ง

เลยเก็บของเลยโทรเรียกรถหกล้อมาเอาของกลับเลย
ตอนนั้นคือเหมือนกับว่าที่จากที่บอกเมื่อกี้คือ
เชื่อมั่นแหละว่าถ้าเกิดคนได้มาลองชิมต้องต้องชอบ

ทำเลดีคนพลุกพล่านก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ
ต้องวิเคราะห์ลูกค้าและคู่แข่งให้รอบด้าน
อย่างคุณปุ๊บปั๊บเนี่ยเคยแป๊กไปหนึ่งหน
แต่ก็ไม่เป็นไรถอยทับกลับมาตั้งหลักใหม่

กลับมากิน เที่ยว
ก็คือก็คือพักผ่อนตัวเองอยู่กับตัวเองก่อน

สุดท้ายฮึดอยากจะกลับมาเปิดอีกไหมฮะ
อยากจะเปิดไปหาที่แถวเส้นหลุย

ถนนจันทร์ไปเช่าหน้าร้านเขา

แล้วก็เราถึงจะได้ขายตอนเย็นถึงตีสองอะไร

ลงคนร้องเรียนคนด่าลงหนังสือพิมพ์อะไร เฮ้ย หนังสือพิมพ์เลยเหรอ เขาขายดีแต่มีปัญหา
ว่ามาคิดดูอีกทีมันมันถ้าเราลงทุนไปเนี่ย

ผมเอาลูกน้องเนี่ยไปคุมผ้ารถเอาผ้าคุมรถให้เขา
พี่ ผมขายราดหน้า คือมันดูมันดูลำบากเกิน

ต้องไปวุ่นวายอะไรกับก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้

จากสลุยเนี่ยย้ายกลับมาขายแถวบ้าน

เริ่มมากันเยอะไง ทำไม่ทัน
เอาละฮะเรียกว่าเป็นแนวโน้มที่ดี
อยู่ดีๆจะมาขายดีได้ยังไงอะหนูอยากรู้
จุดเริ่มต้นมันเกิดจากอะไรถึงได้ดังเปรี้ยงมาเลย

พี่ชายกลาง ที่เป็นที่เป็นนักชิมอะ

ใช่ผมไม่รู้จักเลยพันทิพย์คืออะไร

ก็ขายดี ขึ้น เรื่อยๆ แล้วก็แล้วก็แล้วก็เขา ขายดีขึ้นไปอีกนะ
แล้วก็มีรายการมาถ่ายถ่าย ถ่ายไปเรื่อยๆ อ่า
แล้วจ๊ะอยากรู้ว่าจากที่แบบเป็นรถนะและมีโต๊ะแค่สี่โต๊ะนะ

ก็คือเงินที่
กำไรที่ได้เนี่ยก็มาต่อเติมมาต่อยอดเลย

แต่พอโควิดมาเรียกว่าเป็นพายุลูกใหม่
ถาโถมมาจนแทบยืนไม่ไหวเหมือนกันล่ะครับ

ก็ไม่ต่างกับร้านอื่นที่ตั้งรับไม่ทัน
ไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินหมุน
ถึงขั้นต้องขายรถทิ้งเพื่อจ่ายเงินลูกน้อง
วันนั้นหนักหนาสาหัสแค่ไหนกันล่ะครับ
ขายรถเพื่อจะเอามาแจกจ่ายเงินลูกน้องนี่แหละ
ลูกน้องให้เงินลูกน้องวิ่งหนีใหญ่เลย

ที่ผมรอดมาได้จากโควิดก็คือผมขายหนึ่งแถมหนึ่ง

ตอนนั้นเอาตรงเลยนะอยากรู้มากเลย
พวกทำหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยมันกำไรเหรอ
มันไม่ได้กำไรแต่มันได้จ่ายค่าแรง

พอมาให้รันธุรกิจยังพอรันไปได้
ได้เลี้ยงลูกน้องได้ดูแลลูกน้อง
ตอนนั้นเห็นบอกว่าขายแค่ห้าสิบบาท

ผมก็ให้ไข่ไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ย

แล้วแบบ มันเรื่องไปถึงผู้ใหญ่อะ
แบบว่า คนแชร์กันสะบั้นหันแหลกเลยอะไรเงี้ย

เชื่อไหมว่ามอไซค์ประมาณสามร้อยคันได้พี่

ตอนนี้ร้านเราถือว่าอยู่ตัวไหม

เป็นคนติดนะเฮียแต่เป็นคนใจบุญด้วย

ถ้าเวลาเขาเจอปัญหาเจออุปสรรค

เฮียจะสอนเขาจากประสบการณ์ของเฮียยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกถ้าใครจะขายอาหารก็ต้อง

แบบว่าไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วมาบ่นไง

เออบ่นเหนื่อยแล้วมันได้ตังค์ก็ทำเลย

เราอยู่กับผู้ใจบุญขนาดนี้คุณ

ให้ เฮีย
ไม่ใหญ่ ปีกไก่ทอดน้ำปลาแล้วกัน

หรือคุณจะกินแค่ร้านละห้าสิบบาทผมก็แถม

ไม่มีใครกินแค่นั้นหรอก จน อ่า

เฮ้ย กุมภาเลย กุมภากุมภาเลย กุมภาเลย ถึงไหนถึงไหนถึงไหนนะ ถึงไหนนะ
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ โอ๊ยคอแห้งเลยครูต้องมาแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่รู้สึกดีมากเลยอะ

เป็นคนใจมากและเป็นอะไรที่แบบว่าคือคือหนูเนี่ยติดตามเฮียมาพักหนึ่งแล้วนะ

โอ้โหคุณยังไงมาเหอะต้องมานะคะ
เพราะว่าเขามีปีกไก่ทอดน้ำปลารอคุณอยู่ค่ะ นะฮะ

ที่ให้แง่คิดเราเรื่องการทำธุรกิจแล้วก็เป็นคนแบบใจใจ เป็นคนใจใจชอบมากขอบคุณเฮียครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใจมากขอบคุณนะคะได้ทั้งแรงบันดาลใจได้ทั้งสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยแถมยังได้สิทธิพิเศษกันอีกด้วยอย่า
ลืมไปอุดหนุนร้านแป๊ะราดหน้ากันนะครับช่วงหน้าอย่า

เพราะน้องใบตองจะพาไปพบกับต้นตำรับ
ข้าวปลาแกะเจ้าแรกที่กระแส
กลิ่นปลาทอดหอมมาแต่ไกล
เห็นแล้วไม่ต้องอยากกินกันอย่างแน่นอน
แต่เชื่อว่าหลายคนคงจะยังลังเลใจ
เพราะปลานั้นมันมีกล้างแต่แต่แต่แต่
แต่เชื่อว่าคุณจะต้องเปลี่ยนใจ
ถ้าเจอกับปลาที่เขาแกะมาให้เรียบร้อยของร้านนี้
นี่แหละครับไอเดียทำเงินง่ายที่โด่งดังชั่วข้ามคืน
เมื่อปลายปีที่แล้วจนน้องใบตองต้องตามล่าหาเจ้าของความคิดนี้กันถึงที่นั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้นะคะใบตองอยู่ที่แถวถนนสุขุมวิทค่ะ
ซึ่งกำลังตามหาร้านข้าวแกงรถเข็นเจ้าดังนะคะ
ซึ่งเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโด่งดังมากถึงขนาดที่ว่าดังเปรี้ยงปร่างชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว
นั่นก็คือเมนูข้าวปลาแกะนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ข้าวปลาแกะก็คือข้าวราดปลานินทอด

และด้วยความน่ารักของคุณป้าศรีที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ
เขาเกิดเป็นไอเดียว่าเออลูกค้าอยากจะทานข้าวกับปลาทอดแต่ว่าบางคนไม่สะดวกที่จะแกะเอง
คุณป้าก็เลยแกะให้ลูกค้าได้ทานนะคะ
ก็เลยกลายเป็นเมนูที่ลูกค้าก็ติดอกติดใจกันไปมากมายหลายรายนะคะ
ทำให้เกิดรายได้เกิดช่องทางในการทำมาหากินให้กับครอบครัวอีกหลากหลายครอบครัวด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาร้านของป้าศรีกันเลยจ้ะไป
เข้าซอยมาแล้วแอบเห็นแล้วว่ามีลูกค้ามาต่อแถวแล้ว
ดราม่านะจ๊ะเพราะว่าวันนี้เห็นมาสายขนาดนี้นี่เกือบเที่ยงแล้วนะ
คือมีทีมงานเนี่ยมาต่อแถวรอเอาไว้ให้

เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาเที่ยงขนาดเนี้ยลูกค้ามาต่อแถวรอซื้อเยอะแยะขนาดไหน
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะป้าศรี

มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะเที่ยงแล้วนี่มีปลาเหลือให้หนูสักตัวสองตัวไหมอะ

เร็วๆนะคะจะได้มาช่วยป้าศรีแกะปลา

แกะด้วย ไม่ต้องช่วยป้าศรีแกะปลาด้วยค่ะแกะด้วย

น้ำลายสอขึ้นมาเลยล่ะครับเห็นแล้วก็หิวตาม
แถมพริกกระเทียมมะนาวสดเนี่ยก็ทั้งแซ่บทั้งสะอาด
ยิ่งทำให้ปลาทอดอร่อยมากขึ้นไปอีก
กินแล้วนะคะ
เชื่อว่าทุกคนน่าจะแบบอิ่มเอ็มใจกับการที่ได้มากินข้าวปลาแกะที่นี่ค่ะ
เพราะว่าคือมันน่าจะดีต่อใจสำหรับใครหลายคนที่ทานข้าวกับปลาโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมานั่งมือเปื้อน

ซึ่งมันสะดวกมากๆอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้รู้สึกได้ก็คือคิดถึงแม่
ร้านเนี้ยเขาแกะมาให้เหมือนกับว่าทำให้คนที่บ้านทานและที่สำคัญไปกว่านั้น
ระหว่างที่ยืนทานอยู่ก็คือออเดอร์มาตลอด
แต่ไม่ใช่แค่ลูกค้าที่แน่นแถวนี้นะคะ

ก็คือจะสังเกตว่าลูกค้าเยอะมากถึงขั้นต้องนอนรอกันเลยทีเดียว
แหมน้องใบตองครับถ้ากินอิ่มมีแรงแล้วอย่ามัวแต่สัมภาษณ์น้องเหมียวโน่นโน่น
ไปฝึกทอดปลากับป้าศรีดีกว่าครับบอกเลยว่าทอดปลาให้อร่อยหนังกรอบเนื้อนุ่มฟู
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ

เอาลงแล้วนะคะ แต่น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนมาก เอาลงแล้ว

ใช้ปลามันมันไม่ได้มีไซส์บอกใช่ไหมแต่ว่าตัวมันก็ประมาณฝ่ามือ

ล้างพุงออกง่ายก็คือล้างความดำของพุง ออกแล้ว ใช่ใช่

อะคะตอนเราล้าง เนี่ยพอป้าศรีขายเสร็จบ่ายป้าศรีก็ต้องไปเอาปลามาแล้ว อ๋อคือสำหรับที่จะขายวันพรุ่งนี้เราก็ต้องไปรับวันนี้ ใช่

ขึ้นมาตีสองก็คือล้างอีกทีนึงแล้วก็ ทอดเลย
แล้วแล้วปลาปกติก่อนที่จะมาทอดเราต้อง
ตากให้แห้งไหม ไม่ตากค่ะล้างแล้วก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ค่ะ
แล้วน้ำมันมันจะไม่กระเด็นเหรอคะถ้าเราไม่ล้างไม่ไม่ตากให้แห้งอะ

ลงแล้วนี่ จวด แล้วจวดแล้ว ลงแล้ว ก็
ชวดละสี่นาที กระเด็นแล้วเริ่มกระเด็นแล้ว เด็นแล้วค่ะ

ป้าศรีเป็นชาวยโส

แล้วเรามาอยู่ในกรุงเทพช่วงไหน
ป้าศรีมาอยู่ตั้งแต่ออกจากปสี่ใหม่ใหม่

ทำงานบ้านเสร็จแล้วก็มาทำงานโรงงาน

ป้าศรีขายปลาทอดแบบนี้มานานแค่ไหนแหละ?

แล้วเรามาเริ่มแกะให้ลูกค้าตอนไหน
ตอนสาวออฟฟิศคนนึงเขาเดินมา
เขาบอกว่าป้าป้าหนูอยากกินข้าวปลาแกะ

ได้ก็เริ่มแกะให้เขาคนคนแรกเลย

ก็เลยบอกว่าให้แกะบ้างยืน
มองดูบอกว่าแกะให้หนูหน่อยได้ไหม

เราก็เลยต้องแกะให้ทุกคนไปเรื่อยๆเรื่อย
จริงก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นนะคะ

แล้วก็คือโด่งดังมาเริ่มเริ่มมีคนรู้จัก

ใช่เพราะว่าแกะต้องนานต้องยี่สิบปี

ที่เริ่มเริ่มแกะขายได้กี่ตัว ยี่สิบห้า

หนึ่งประมาณสามตัวได้เนี่ยครับเนี่ยโลหนึ่งประมาณสามตัวได้
แล้วก็คือมีช่วงที่แบบมีคนมารีวิวมาถ่าย
ถ่ายเสร็จพอตื่นเช้าขึ้นมาคนบึ้ม ป้าก็งงว่าเอ้า ไปยังไงมายังไงทำไมมันเยอะอย่างนี้ ตอนที่เพจ
รีวิวไปอะขายได้กี่ตัว หกร้อยเจ็ดร้อย หกร้อยเจ็ดร้อย ใช่ ลูกค้าเก่าอะคุณป้าดูแลเขายังไง
ป้าศรีก็ให้เขาโทรมาเราต้องเอาลูกค้าประจำไว้ก่อน
เราก็ต้องรับผิดชอบเขาเพราะเขาแบบเป็นคนอุดหนุนเรามา
เราเราเคยกินด้วยกันมาตลอดไง
ค่ะแล้วลูกค้าใหม่ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ
แต่รับรองว่าได้กินทุกคนแล้วป้าศรีก็แกะให้ทาน

ลูกค้าจะไม่รักได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ก็ป้าศรีเขาใจดีใจดียอมแกะปลาให้กิน
ดูแลทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ขนาดนี้นั่นเอง
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเมนูง่าย
แต่รู้ไหมล่ะครับว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ก็ต้องใช้เวลาความพิถีพิถันและใส่ใจไม่น้อยเลยล่ะครับ
ผ่านการทอดไปแล้วคราวนี้มาถึงการแกะกันบ้าง
น้องใบตองไปสืบเทคนิคมาสิว่าเขาทำกันยังไง
คุณผู้ชมค่ะและอีกหนึ่งคนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ก็คือคนคลุมห้องเครื่องค่ะ ลุงแนบค่ะสวัสดีค่ะ

ที่บอกคุ้มห้องเครื่องก็คือเป็นมือแกะปลาของร้านนี้เลยนะคะ
บอกนิดนึงว่าเริ่มจากแกะยังไงตรงไหนให้มันแบบง่ายที่สุด
ส่วนมากก็จะแกะอ่าก็ดึงตรงนี้ก่อน

ครับผม ครับแล้วก็มาข้างล่างนี้ ค่ะ
แล้วก็ข้างล่าง หัวเอาออกอะ หัว

ข้างสองข้าง คีบ หาง แล้วก็ หาง
เสร็จแล้วก็มาทางนี้เลยครับ

คุณผู้ชม คุณลุงแกะปลาหนึ่งตัวใช้เวลา สี่สิบห้า วินาที

นี่ให้มาฝึกนะไม่ได้ให้มาทำลายของของเขา

ไม่เป็นไรครับก็ก็ดึงดึงไว้หน่อย
ไม่เป็นไรอะมันกินไม่ได้แล้วอะ อุ้ย
รู้ไหมว่าทำไมหนูเป็นอีกหนึ่งลูกค้าของร้านคุณลุง

สงสัยจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่ะครับ
ตัวที่สองน้องใบตองก็ยังพลาด
แบบนี้มากินที่ร้านกันเถอะครับ

ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าความใส่ใจ
ก็เลยทำให้เมนูข้าวปลาแกะที่ดูธรรมดาธรรมดา

แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับป้าศรี
ส่งลูกส่งหลานเรียนจบในระดับปริญญากันมาหลายคนแล้ว
อาจจะลองทำเป็นเมนูแกะอื่น

หรือจะเป็นผลไม้แกะคว้านเมล็ด

แล้วก็เป็นรายได้ของเราในอนาคตได้นะคะ

ขอขอบคุณป้าศรีกับครอบครัวมากเลย

ปลานี่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนร้านข้าวปลาแกะซอยแสงจันทร์กันนะครับ
กลับมาพบกันได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าห้าโมงเย็น
กับรายการวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ